เหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่อุดรธานี
จนเป็นเหตุให้ชายวัยหกสิบเจ็ดปีถูกยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้มีตัวละครหลายคน
มีทั้งผู้ก่อเหตุเองผู้ตายเพื่อนผู้ก่อเหตุ
แล้วก็หลานสาวของภรรยาผู้ตาย

เกี่ยวกับเรื่องของการติดหนี้ติดสินนี่แหละนะครับ
นี่เป็นช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านเลขที่ สองร้อยสิบห้าทับหนึ่ง
หมู่สิบเจ็ดตำบลนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบศพของนายประสานทิพย์ภูมิอายุ หกสิบเจ็ด ปี
หงายเสียชีวิตอยู่ริมถนน
สภาพศพนั้นถูกกระสุนลูกปลายเจาะเข้าบริเวณปาก
และใบหน้าจำนวนแปดรูกระสุนทั้งหมดฝังใน
ส่วนทรัพย์สินมีค่าของผู้ตายยังอยู่ครบนะครับ
ตรวจสอบโดยรอบนะครับพบขวดเหล้ายาดองของผู้ตาย
ตกอยู่ที่พื้นแล้วก็แตกนะฮะ
ตรวจสอบด้านในรั้วบ้านหลังเกิดเหตุ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
พบซองปืนสีดำตกอยู่ภายในบ้านด้วยนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจไปสอบปากคำนางบัวเงินสุขาวง
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย
ให้การนะครับว่าสามีของเธอคือผู้ตาย
กับนายบุญเพ็งอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกับสามีเธอเป็นอย่างดี
แล้วก็ชอบมาดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำเลยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของนายบุญเพ็ง
แต่ถ้าสามีเวลาเมา
สามีเมามักจะชอบเดินไปด่าทอนางสมยศขันดา
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ
คือบ้านหลังที่มีรั้วมีกำแพงสีชมพูเนี่ยนะฮะ
ด่าทอเพราะอะไรมันมีต้นสายปลายเหตุครับ
บอกว่าเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา
ตัวของนางสมยศเจ้าของบ้าน
ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานสาวของนางบัวเงิน
มาขอยืมเงินเธอแล้วก็สามี สองหมื่น บาท
ผ่านมาหนึ่งปีแล้วไม่ยอมใช้เงินคืนนะครับ
ตัวสามีของเธอก็ไปทวงหนี้บ่อยครั้ง
ทวงหนี้นางสมยศบ่อยครั้ง

สามีของเธอก็จะเมาพอเมาก็จะคิดถึงเรื่องของหนี้ของสิน
ก็จะเดินไปทวงหนี้ที่บ้านของตัวของนางสมยศบ่อยครั้ง

ไปยืนทวงเงินไปด่าทอนางสมยศอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม
จากนั้นนะครับมีกระสุนปืนปริศนายิงใส่นายสมยศ

จนทำให้นายประสานเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของนางสมยศทันทีนะครับ
นางสมยศเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะครับ

บอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเธอเองนอนป่วยอยู่ในบ้าน

ได้ยินเสียงผู้ตายคือนายประสานเนี่ย
มายืนด่าทออยู่หน้าบ้านด้วยคำหยาบคาย
พร้อมกับขู่จะเอาปืนมายิงให้ตาย

ก็เป็นเรื่องเงินเงินทองที่เธอเคยติดหนี้เป็นปี
แต่ตัวเธออ้างบอกว่าตอนนั้นเธอไม่สบายเธอไม่กล้าออกไป
ได้แค่แง้มประตูแบบนี้แง้มมอง
ขณะตำรวจไปขอสอบปากคำนะแล้วก็ทางผู้สื่อข่าว
ไปขอข้อมูลเธอก็ได้แต่แง้มออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
แล้วเธอเล่าให้ฟังต่อว่าจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงนายประสาน
และปืนมาจากไหน
เสียงปืนมาจากที่ใดเธอบอกว่าเธอไม่รู้
หลบซ่อนอยู่ในบ้าน หลังจากที่ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุ
เธอถึงเพิ่งจะรู้ว่าผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
อ้างว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นว่าใครเป็นคนยิง
เพราะตัวเธอเองนอนป่วยแล้วก็หลบอยู่ภายในบ้าน

มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาแบบนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
ภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า
มือปืน หลบซ่อนอยู่ในบ้านของนางสมยศ

คือนายบุญเพ็ง ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกัน

แต่นายบุญเพ็งนี้เป็นเพื่อนสนิทของนางสมยศด้วย
สงสัยตอนที่นายประสานผู้ตายมายืนด่าทออยู่หน้าบ้านเนี่ย
นายบุญเพ็งก็อยู่ในบ้านของนางสมยศ
จากนั้นนายบุญเพ็งก็เอาปืนเนี่ยนะครับ
แล้วก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่เสา

จนกระทั่งนายประสานเสียชีวิตอยู่หน้ารั้วบ้าน
ทีนี้แหละครับตำรวจเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้เลยว่ามือปืนแอบซ่อนอยู่ภายในบ้านของนางสมยศ
และขณะก่อเหตุก็ก่อเหตุจากบ้านของนางสมยศด้วย
ตำรวจก็ต้องเร่งติดตามตัวมือปืน
มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป
และแน่นอนครับก็ต้องเตรียมออกหมายจับนางสมยศด้วย
เพราะถือว่านางสมยศเป็นผู้ที่รู้เห็น

ญาติเตรียมรับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายต่อไปนะครับ

แล้วก็ตัวละครหลายคนเหลือเกินฮะ